ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วก็การเตรียมความพร้อม
เรื่องของการจัดงานที่จะเกิดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพกันหน่อยนะคะ
งานไว้อะไรจะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม
สถานที่ที่จะจัดดูสิคะใหญ่ทันสมัยใหม่
กว้างใหญ่แบบนี้อยู่ที่ถนนกาญจนาพิเศษยี่สิบห้าอยู่ที่เขตสะพานสูงนะคะ
ก็เดินทางจากตัวเมืองมาประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงค่ะ สี่สิบห้าสิบ นาที
คริสตจักรเสรีภาพนี้เป็นตึกสูงสามชั้นแล้วรองรับแขกได้เยอะมากนะคะ

ใช่ค่ะรองรับแขกได้เป็นพันคนจอดรถนะคุณได้ห้าร้อยคัน
แล้วถามว่าสถานที่จัดงานอยู่ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
ส่วนการจัดงานเนี่ยทางคริสตจักรแห่งความสุขเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเลย
ในวันงานพื้นที่ต่างเขาก็จะแบ่งโซนจัดเรียงเอาไว้

พอขึ้นมาชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีเป็นจุดของสื่อมวลชน
ตามกราฟิกที่เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็น
ชั้นที่สองสีส้มเป็นจุดของสื่อมวลชน
ที่ให้นักข่าวได้มาสัมภาษณ์ศิลปินดาราที่เขาสะดวก
ให้สัมภาษณ์ในวันที่มาร่วมพิธีอาลัยเนี่ยนะคะจะมีแบ็คดง backdrop อยู่
ส่วนชั้นที่สามสีเหลืองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ก็จะเป็นโซนหอประชุมที่จัดงานนะคะ
ก็สามารถรองรับคนได้ประมาณ หนึ่งพัน ที่นั่ง
ซึ่งในโซนชั้นลอยเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ให้แฟนคลับเนี่ยนะคะได้มาร่วมพิธีไว้อาลัยกันด้วย
แล้วก็กำหนดการคร่าวที่จะเกิดขึ้น
วันพรุ่งนี้วันศุกร์จะเริ่มให้เปิดเข้ามาตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
หลังจากนั้นก็จะมีการจัดระเบียบพื้นที่
แล้วก็จะมีพิธีไว้อาลัยในช่วงเวลาหกโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ตามกำหนดการนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม